ที่จะไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค อ่านี่ผมชื่อโจ้นะครับผู้โชคดีทองล้าน
คนที่สามครับ โกยเลยครับ ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ตื่นเต้นมาก
ดีใจที่สุดเลยครับว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้
ก็หวังไว้รางวัลประมาณสักมอไซค์อย่างนี้

แต่นี่ได้เกินฝันจริงครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มีแพลนเลยว่าจะเอาแบบไหนยังไงดี
ทางคาราบาลเขาบอกมาว่าเออให้ใช้หนี้ก่อนอะไรก่อน
เราก็พอจะตั้งสติแล้วก็คิดได้ว่าเออ
คือเอามาลงต้นไม้เพิ่มเติมพวกแก้วเจ้าจอมอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้เป็นทุนการศึกษา

คาราบาลแดงยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการสารฝันของพี่น้องชาวไทย

ให้พี่น้องชาวไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
อยากได้ทองล้านไปต่อยอดสร้างอาชีพแบบนี้
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง
หรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
เศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ
ดาห์มีเจ็ดวัน หนึ่งวันมีกี่สัปดาห์นะ อ่าฮะ อ่าหนึ่งวันมีเจ็ดสัปดาห์ ไปเรียน
เรียนโรงเรียนไหนมาโทษ โทษโทษโทษ มันเคิม จะ ถามว่า ใน
หนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณไม่ชอบวันไหนมากที่สุด
ต้องคิดเยอะเลย ตอบเลยว่าวันจันทร์ เพราะว่าไอ้ ห้าจี ที่ว่าไวแต่ยังไม่เร็วทันใจเท่าวันจันทร์เลยค่ะ ทำไม มันวนมาไว ด้วยเห็นด้วยบอกเลยวันหยุด
ทีหลับตาแป๊บเดียวตื่นมาวันจันทร์แล้วจ้า จริงจริง คนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบวันจันทร์หรอกแต่เอาจริงๆนะผมเนี่ยชอบชอบหมด
อย่างวันจันทร์ถึงแม้ว่าเธอเธอเธอจะเกลียดวันจันทร์แต่ตัวฉันนั้น เกลียดวันจันทร์ที่ไม่ได้เจอหน้าเธอ

วันอังคารเหรอวันอังคารทั้งทีหยุด friendly แล้วมาเป็นแฟนพี่ดีกว่าเนาะ
ไปต่อวันพุธเลยดีกว่าวันพุธวันพุธ วันพุธ
อยู่กลางสัปดาห์แต่อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าพี่น่ะอยากอยู่กลางใจนะน้องจ๋า

สบดีไม่มีใจแต่ตัวพี่มีไข่
อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ อะไรพฤหัสไม่มีใจ พฤหัสหน้าลองดูใหม่ เออ

วันศุกร์จู้ฮุกกูเพราะเตรียมมาแค่นี้ไปไม่ได้แล้ว

ไข่เจียวไข่ดาวแหละเนาะเออไปกินข้าวอร่อยๆกันอะ เอาจ
จริงก็ชวนคุยขำอยากให้มีความสุขในทุกวัน

กับกิจกรรมของเรานะครับแจกทุกวันอยู่แล้ว

แล้วที่สำคัญทองทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ก็แจกให้กับผู้โชคดีมาแล้ว
เพราะฉะนั้นติดตามเราแบบทุกวันแบบนี้

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
แล้วก็ย้ำตรงนี้เลยว่า

รปราการ กติกาลุ้นล้านและ
มอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วม
การหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้